หอไตรเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะเฉพาะเด่นชัดคือเป็นหอสูงสำหรับเก็บคัมภีร์พระไตรปิฎกหนังสือธรรมหรือจารึกความรู้อย่างตำรายาโบราณวรรณคดีโบราณจึงมีชื่อเรียกว่าหอพระธรรมบ้างหอพระไตรบ้าง
นิยมปลูกในน้ำกลางสระเพื่อป้องกันปลวกและแมลงหรืออยู่ติดกับกุฏิสงฆ์เพื่อให้ดูแลได้ง่าย
หอไตรอาจเป็นเรือนที่ปลูกขึ้นโดยเฉพาะหรือมีผู้สละเรือนถวายวัด
บางกรณีหอไตรก็สร้างขึ้นเป็นธรรมเจดีย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งมีความหมายเช่นเดียวกับการสร้างพระเจดีย์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน